มีมาเพียบเลยนอกจากจำนวนคนแล้ว
ท่อนเหล็กฟาดหัวลุงแตกเลือดอาบเลยครับ

เราจะทำไงเราเราจะแจ้งความหรือว่า
ว่างั้นนี่ลุงจะไม่ไปโรงพยาบาลจริงเหรอ?

แล้วค่อยไปแจ้งความตามไอ้นี่ดีกว่าไหม
เจ็บไม่เท่าแค้นใจอยากเจอร้อยเวรก่อน
ขนาดดูสภาพเนี่ย อาสาสมัครกู้ชีพบูรณะครับรับแจ้ง
มีคนถูกทำร้ายนะครับได้รับบาดเจ็บอยู่ในซอย
ประชาราชอุทิศสามสิบสามแยกสิบเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร

มาถึงหน้าหอพักตรงนี้พบนายสถาพรแทร่ตั้งอายุห้าสิบเอ็ดครับ
ท่านยืนรออาสาสมัครนะครับ
สภาพเลือดอาบหน้าเลยนะคุณผู้ชมที่เห็นภาพเป็นสีอย่างนี้
เราดูดสีออกนะไม่งั้นโอ้โหแดงฉานไปหมด
ศีรษะมีแผลกว้างประมาณสิบเซนลึกครึ่งเซนนะคุณผู้ชม
เลือดไหลนอง นิ้วนางมือขวาก็มีแผลคาดว่าจะเอามือรับของมีคมครับ
อาสาสมัครทำแผลให้นะครับแล้วก็เกลี้ยกล่อมไปเถอะ
สถาพรไปโรงพยาบาลก่อนแต่ไม่ไปจะพบร้อยเวรให้ได้
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับคนร้าย
ส่วนสาเหตุที่ถูกทำร้ายผู้สื่อข่าววันนี้นะครับไปพบ
ในสองเนี่ยมานอนที่ห้องด้วยนะครับซึ่งได้ข่าวมาว่าในสองเจ้าชู้ไง
มีเมียอยู่แล้วไงแล้วก็แอบไปมีอะไรกับผู้หญิงในตึกเดียวกันอีก
นะครับหวงเมียว่างั้นเถอะใช่ไหมพี่สถาพรหวงหวงเมีย
นั่งบนอยู่ด้วยความเมาคุณผู้ชมแล้วจู่ในสองก็เดินมาตะโกนใส่บอกว่า
เก่งแต่กับผู้หญิงใช่ไหมนี่นะครับจากนั้นเขากับนายสองก็มีปากเสียงแล้วต่อยกัน
ในสองเนี่ยกระโดดถีบเขาครับตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ต่อยกันแบบตัวต่อตัวก่อนนะ

หลังจากตัวตัวก่อนนี่นี่โดนถีบไปทิ้งนะ

หลังจากตัวตัวเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้าน

ไปเรียกพวกมา เป็ นวัยรุ่น อีกซอยหนึ่งคราวนี้ Thank you, Bob.

ไม้ก็มีจนได้รับบาดเจ็บครับ

น่าจะจบได้แล้วนะครับไม่น่าจะเรียก

ผมก็ทะเลาะกับแฟนผมก็ด่าแฟนผม

แล้วเขาเดินกลับมาอีก
ก็มาว่าผมโวยวายผม คนว่า ว่าว่าอะไร

ผมกล่าวว่าจบกันแล้วผมก็จะกลับบ้าน

ผมก็จะเดินเข้าบ้านเข้าตึกนี้
พอเดินเข้ามาเจอเขาอยู่ริมคลองกันเต็มเลย

เพราะคนนี้มันว่าบางทีมันทะเลาะกับเมียมันเนี่ย

ผมพูดง่ายผมหึงผมหึงแฟนผมอะ

นางรุ่งตะวันศรีโยหะ

เธอกับในสองญาติกันญาติห่าง

เวลาทะเลาะกับเมียไม่มีที่นอนใช่ไหม

ไม่คิดว่าเรื่องราวจะใหญ่โตครับ

นี่เขาก็ดูนี่เขาก็พูดไม่ฟัง
ไอ้นั่นก็บางทีก็อาจจะเครียดเครียดเรื่องครอบครัวเขาด้วย
แล้วก็บางทีก็อาจจะกลัวเมียรู้ว่า
มีสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นอย่างนี้
ซึ่งเมียก็แอนตี้ไม่ชอบอย่างนี้
ตอนนี้ไปจุดประเด็นจุดตกที่อย่างนี้
สะกิดแผลถูกเลือดออกอย่างนี้

แหกปากตะโกนใส่กันก็ปะทะกันเลย ตำรวจสนราชบุรณะเดี๋ยวเขาจะเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ไปรุมทำร้ายลุงสถาพรเนี่ยมาสอบปากคำ